ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเริ่มต้นกันด้วยภาพจากกล้องวงจรปิด
ในบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะซึ่งมีคุณลุงคนหนึ่งต้องบอกเป็นคุณปู่คุณตาแล้ว
แปดสิบสาม แปดสิบสามแล้วอยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียวแล้วมีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามานะฮะ
เพื่อจะจี้ชิงทรัพย์ โอ้โหคุณปู่แกก็พยายามสู้นะสุดท้ายคนร้ายนี่มันโอ้โหต้องบอกว่า
ใครเห็นกล้องวงจรปิดแล้วต้องบอกว่าโอ้โหน่าสงสารมากนะแล้วคนร้ายคนนี้มันใจดำเหลือเกิน
นะครับไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ออกไปนะ ออกไป

เร็วอะ ไป ไป โอ้ย โอ้โห
No.
The big, big dynamite. ไม่นะ โอ้ย
สี่พันเลย ก็ สี่พัน ไปแล้ว นี่ป่ะ
Find out.

โอ้โห

ของคุณปู่อะ เนี่ยคุณปู่แกก็พยายามเอาไม้เนี่ยขู่ให้มันออกไป มันก็เอาก้อนหินเนี่ยฮะ แล้วก็ฉวยจังหวะเนี่ยนึกว่าจะไปแล้วไม่ไปนะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
ย้อนกลับเข้ามาทำร้าย จนคุณปู่แกล้มหงายหลังลงไปฮะ ใช่ค่ะ
นี่ก็สู้ไม่ไหวแล้วคือลำพังตอนยังไม่ล้มก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยฮะ

คุณปู่ก็อายุเยอะเดินยังไม่ค่อยจะไหวเลยค่ะ

ใช่ค่ะนะแม่

ที่มันไม่มีอาวุธร้ายแรงกว่านี้นะ
งั้นป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ

ใครเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้แล้วเนี่ย

ไม่ทำมาหากินมาทำร้ายคนแก่แบบนี้
นี่เห็นไหมลื้อหมดเลย วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐ ใช่ค่ะ

นะครับไปดูจุดเกิดเหตุอยู่ที่ภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ภูเก็ตนะฮะบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
อยู่บนถนนโกมารพัฒน์นะครับตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
บ้านหลังนี้ครับ คุณปู่ก็อยู่คนเดียวอายุแปดสิบสามปีแล้ว
ได้เจอกับคุณปู่ด้วยนะฮะคุณปู่ชื่อฉุนกล้องนะฮะ
คุณปู่ฉุนกล้องวัยแปดสิบสามปี นะ
บอกกับเราว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึก
คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คนร้ายตามในคลิปน่ะในภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
บุกเข้ามาเพื่อจะชิงทรัพย์นี่ฮะนี่คือบ้านพักที่คุณปู่แกอาศัยอยู่นะครับ
ก็พยายามต่อสู้ขัดขืนแล้วแต่มันก็ไม่ไหวจริงนะ
อายุแปดสิบสามแล้วร่างกายไม่ไหวก็เลยถูกดันถูกผลักจนล้มลง
แต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากเดี๋ยวฟังคุณปู่ฉุนกล้องนะฮะ
เราก็ไปคุยกับประธานชุมชนที่คุณปู่อาศัยอยู่นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยก็รับทราบจากชาวบ้านที่ไปแจ้งเหตุ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาที่บ้านของคุณปู่นะครับ
ซึ่งคุณปู่เองก็เป็นคนที่คนในพื้นที่ชุมชนเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ
เวลาที่มาซื้อข้าวซื้อของอะไรเนี่ย
ชาวบ้านก็มักจะกำชับกับคุณปู่ มีเงินอะไรก็เก็บ
ระมัดระวังนะปู่นะเดี๋ยวมีใครมาเห็นเนี่ยมันจะอันตราย
พอเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดกันแล้วก็ไปแจ้งความแล้วนะครับ
เอาคลิปนี้มาให้ชาวบ้านดูกันด้วย
เพื่อจะหาเบาะแสของคนร้ายนะครับว่ามีใครรู้จักบ้าง
ตำรวจที่เขาได้รับเหตุแล้วจะมีรูปคลิป แล้วก็รูปถ่ายก็ได้นำภาพนั้นนะ มาให้ชาวบ้านดูว่าเคยเห็นบุคคลเหล่านี้
เข้ามาในชุมชนไม้ใครเคยเห็นด้วยบ้าง

คือเท่าที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
คุณปู่เองก็แยกออกมาอยู่คนเดียวนะฮะ
ไม่ได้อยู่กับลูกหลานนะครับ

ลูกหลานก็เคยคอยพยายามมาดูอยู่นั่นแหละนะครับ
แต่ว่าคุณปู่เองแกอยากอยู่คนเดียวพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็เลยติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ให้นะครับ

เจ้าหน้าที่ก็มาดูแลเอาตู้ดงตู้แดงมาติดให้แล้วนะครับ
คือคุณปู่แกตอนนี้ยังเจ็บปวดที่หลังนะครับ

หลังเกิดเหตุญาติเนี่ยก็มาแจ้งความกับสภ.เมืองภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อให้ติดตามหาเบาะแสคนร้ายมาดำเนินคดี

เห็นไหมคะขึ้นอยู่หน้าจอบอกว่าสงสารคุณปู่มาก

ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชมตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
จับคนร้ายได้แล้วนะคะนี่ค่ะ
คนร้ายกำลังจะขึ้นรถหลบหนี
ที่สถานีขนส่งจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนิดนึงค่ะ
น้องยกคนเดียวคนเดียวเชื่อลูกไก่บ่เลย

ภาพนี้ก็เป็นภาษาใต้นะคะก็มีเสียงยืนยัน

แล้วคนเดียวกันเลยใช่ใช่เนี่ย

เลยตามภาพในกล้องวงจรปิดมันเป๊ะเลย แค่ใส่เสื้อคนละตัวเท่านั้นเอง

หน้าตาเนี่ยใช่เลยแล้วบอกตกงาน

ด้วยนะเขาเรียกกันแบบนี้นะคะเป็นชาวจังหวัดสงขลาค่ะ
ที่เขาเรียกว่าไอ้เนี่ยก็เพราะว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำจังหวัดพังงา
แล้วก็เนี่ยก่อเหตุลักษณะแบบนี้บ่อยนะคะรับสารภาพค่ะ
ว่าออกจากเรือนจำมาตกงานหลายเดือนค่ะก็เลยมาก่อเหตุลักษัพตามบ้านชาวบ้าน
ก็ไปเดินดูตามตรอกซอกซอยเล็ก วันที่เกิดเหตุย่องเข้าไป
ลักทรัพย์บ้านคุณปู่ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดของบ้านคุณปู่เลยนะคะ
สุดท้ายก็ถูกจับเตรียมจะหนีเตรียมจะขึ้นรถหนีนะคะเนี่ย
ดีที่ไปเจอตัวแล้วก็จับได้ซะก่อนนะคะ นี่ถ้ามันเห็นภาพตัวเองในคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ทำร้ายคุณปู่เนี่ย
ทำร้ายคนแก่ขนาดนี้เนี่ย มันจะละอายใจบ้างไหมเนี่ย ใช่ค่ะในคลิปที่เนี่ย
ภาพที่จับได้เจ้าหน้าที่ก็ถามนะว่าไปทำร้ายเนี่ยอายุแปดสิบกว่าแล้ว
ปู่เขาแก่แล้วยังไปทำร้ายเขาอีก ใช่ค่ะ คือตกงานก็ต้องหางานทำ
ไหมฮะก็ต้องหางานทำตั้งใจทำงานตั้งใจทำมาหากินอย่างสุจริต
คนที่เขาติดคุกต้องคดีพ้นโทษจากเรือนจำกลับตัวกลับใจทำงาน
ทำมาหากินตั้งใจดีดีก็มีเยอะแยะ แต่พวกนี้ไม่เข็ดหรอกใช่ไหม
นะคะบอกว่าเนี่ยเพิ่งทำครั้งแรกโอ้โหผมไม่เชื่อหรอกค่ะ
ยังโชคดีนะ คะที่คุณปู่ไม่ได้ เจ็บหนักหรือเป็นอะไรมากนะคะ เป็นว่าจับ ได้แล้วนะฮะครับ